มุกเล็กมุกน้อย

เองค่ะ ค่ะ โตไหมคะพองโตไหมคะ
พองโตไหม พองโตไหมก็

ได้จริงอะไรอย่างเงี้ยได้มีการมาพูดคุยไหม

มันจะไม่เหมือนเดิมใช่ไหม ค่ะ ค่ะก็

ค่ะค่ะ คือสรุปตอนนี้ก็เป็นพี่น้องกันแหละกลับมาเป็นพี่น้องกัน ค่ะ คือไม่ไม่มี return อะไรแล้วใช่ไหม เออเรา

ตอนนี้ใช่ ก็เพ่งเล็งไปที่ เออเราก็ไปสนามบินที่ขอนแก่น

เป็นอะไรที่ดีแล้วก็
ช่วยช่วยสังคมด้วย

จะทำ คะ เขาชวนนานไหมอะ ชวนนานไหม

จำไม่ได้แต่ว่าเขาก็แบบเออเนี่ยมีงานเนี้ยอยากไปไหมอะไรอย่างเงี้ยเฉย ๆค่ะ แสดงว่าปุบปับรับโชค

ไม่ค่ะเพราะว่าช่วงนั้นแล้ววันนั้นเป็นวันที่ว่างพอดีด้วย
แล้วก่อนที่จะไปงานนั้นไปทำงานแถวตรงนั้นอยู่พอดีด้วยค่ะ
ก็เลยแบบโอเคมันไปต่อได้ก็ไปช่วยได้
คิดไหมครับว่าคุณจะจะจะจะโยงถึงเรื่องความสัมพันธ์ของเรากับพี่โน่
คนเขาจับตามองว่าการที่เราไปทำบุญด้วยกันอะไรเงี้ยแปลว่าพัฒนาความสัมพันธ์แล้ว ความสัมพันธ์จะมีการ พัฒนา
ก็ไปทำบุญชวนกันทำสิ่งดีก็เป็น มันเป็นอะไรที่ สิ่งดีเราก็อยากจะช่วยกันทำอะค่ะ
แต่จริงๆความสัมพันธ์ก็คือมากขึ้น มากขึ้นหรือศึกษากันมากขึ้นไหมคะ มากขึ้นไหม จริง ๆ ก็ยังเป็นพี่น้องที่
คือ เออเดี๋ยวสิ ให้พี่ เออเออ ก็ ไม่ต้องเลิกก่อน ให้พี่ก็ก่อน จะไป

ทำงานก็ลุยเต็มที่ค่ะตอนนี้

เราทำงานด้วยกันเยอะค่ะ

เคยบอกไปว่ามันเป็นเรื่องของหนูกับพี่ไอติมจริงๆเรื่องที่เราไม่เหมือนเดิมอะค่ะ